ข่าวต่อไปนี้เนี่ยข่าวลักษณะเดียวกันเลย
ก็คือคนหายเข้าไปในป่า

ผู้ชายคนนี้นะหายไปบนเขาสันกราคีรีนะ
รอยต่อไทยมาเลเซียที่สตูน
หายไปสี่วันแล้วเขาตกเขาลงไปด้วย

โอ้โหเฉพาะเดินตัวคนเดียวก็จะแย่แล้ว
เนี่ยฮะ เจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายเลยนะครับ
เขาระดมกำลังกันไปช่วยเหลือ
นายอามาตตะกงอายุสามสิบเก้าปีเขาเป็นชาวสตูนฮะ
ขึ้นไปหาของป่าบนเขาสันกราคีรี
รอยต่อชายแดนไทยมาเลเซียครับแล้วพลัดตกเขาอะนะฮะ
การขึ้นไปครั้งนี้มันเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ

แล้วต้องทำแบบนี้ฮะเพราะเขาเดินไม่ได้ลุกไม่ได้
ต้องบล็อกไว้ใช่ไหม ใช้เปรย์สนามครับนะฮะ
แล้วผูกกับเชือกค่อยหย่อนค่อยหย่อนลงมา
ตามร่องผาแบบนี้ ร่องเขาแบบนี้แต่ทำได้สำเร็จครับโอ้โ ฮ
จากนั้นก็นำนายอามาตย์เนี่ยลงเรือนะครับ
ไปส่งที่ท่าเรือเขาจีนที่ตะบนคลองขุด
เพื่อส่งโรงพยาบาลสตูนนะฮะ

นายนัฐกรจันตุ้งนะฮะ
หนึ่งในทีมที่ขึ้นไปช่วยในเล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าว
การช่วยเหลือเนี่ยนะมันยากมันลำบากจริงเลย
สภาพพื้นที่มันเป็นเขาแล้วมันแหลมอะนะฮะ

หากทีมช่วยเหลือพลาดนั่นหมายถึงชีวิตเลยนะ

เอาเชือกมาผูกกับต้นไม้แล้วก็โรยตัวลงมาแบบนี้
จนสามารถช่วยได้อย่างปลอดภัยครับ
ซึ่งเรา save ตัวเองมันเพื่อ save save ตัวเองไว้ก็คือเอาเชือกตามเชือกวันเนี้ยผูกกับต้นไม้ไว้เหมือนเป็นนิ้วทุ่ง ๆครับ ลำบาก เรื่องแหละก็ในการลำเลียงผู้ป่วยลงมาใช้วิธีบันทึก ใจเป็น โรยตัว
ลงมาทีละขั้นตอนครับ เหมือนว่าเป็นเอวเอวเอวเอวกระจัน มัดต้นไม้สองด้านเลย
แล้วอามาตย์ขึ้นไปทำอะไรกับใคร

ตั้งแต่สามกรกฎาคมนู้นน่ะนะ
แล้วก็พลัดตกเขาวันที่เก้ากรกฎาคม
แล้วมันมีก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยนะหล่นทับบริเวณหน้าท้องของเขาอยู่ด้วย

คืออะไรนะตกเขาแล้วยังหินมาทับอีกเหรอ?
คาดว่าคงตกลงมาแล้วไปชนเอาหิน

ทับซ้ำยืนไม่ได้เดินไม่ได้

พี่น้องบอกโอ้โหขอความช่วยเหลือเลยนะ

นะฮะทีมกู้ภัยพร้อมด้วยหน่วยงานราชการต่าง
พยายามขึ้นไปช่วยเหลือตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคม
ก็คือหลังจากตกมาวันหนึ่งนะฮะ
จนสามารถช่วยนายอามัดลงเขามาได้อย่างปลอดภัย

ผมว่าน่าจะข้างบนเลยที่ตกลงไป

เป็นร้อย ฮะเพราะมันชัน ลงไปเรื่อยแบบนั้นฮะคือต้นไม้ที่ปิดอยู่เนี่ยเราไม่เห็นความลึก โอ้โ ฮ
แล้วก็รูดลงมารูดลงมารูดลงมาแบบนี้